ซึ่งนักกีฬาผมเชื่อว่าหลายคนก็คงต้องดูแลร่างกาย
นักกีฬาวอเล็กบอลเขาดูแลร่างกายโดยใช้แอปพลิเคชันนี้ครับ

แต่ผมเชื่อว่าท่านนักกีฬาทำหลายคนครับ

เริ่มทำเป็นคนแรกด้วยการออกกำลังกายผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบขึ้นมาครับ

โดยเน้นการเสริมสร้างความคล่องตัวและความอึดของร่างกาย

แล้วก็ท้าต่อไปทั้งนุสราวิลาวันออนอูมาแล้วก็มริกากันทองรวมถึงวรรณาบัวแก้วครับ

ช่วงนี้อีกหน่อยคงจะมีการแชร์กันเยอะในสตอรี่นะครับ

ตัวรับอิสระของวอเล็กบอลทีมชาติไทยที่ผ่านตัวเองเป็นผู้ฝึกสอนครับ

แน่นอนครับเธอก็บอกว่าดูแล้วเนี่ยเธอยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ
แล้วก็เห็นเลยครับว่าวันนาเนี่ยก็แท็กต่อไปอีกเพื่อนอีกสี่คน
ซึ่งคนที่สามรับคำท้าต่อคือนุสรานะครับ
มือเซ็ตเบอร์หนึ่งน้ำสุดาก็ส่งคำท้าต่อไปอีกสามคน
ที่เหลือก็มาเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีข้อความนะครับ
ก็บอกว่าคิดถึงทุกคนในช่วงที่ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ต้องดูว่าอีกสามคนอย่างวิลาวันออนุมามริกาจะรับคำท้าต่อหรือไม่
ถือว่าเป็นสีสันเล็กน้อยในช่วงที่เก็บตัวอยู่บ้าน
จากสถานการณ์ของการระบาดโควิด สิบเก้า ครับ